ทีนี้เราจะลงไปดูพื้นที่ทางภาคใต้บ้างนะคะ

แล้วก็ยิงถล่มรถตำรวจภูทรกรงปีนังที่จังหวัดยะลา

แล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปอีกสองนายค่ะ
พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลา
ส่วนที่กำลังทหารและฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบ
เหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถกระบะชุดสายสืบ
และชุดปราบรามตำรวจภูทรกรงปีนัง

บริเวณรอยต่อระหว่างบ้านฉลงหมู่หนึ่ง

ตำบลปุโรงอำเภอกรงปีนัง
ในที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะอีซูซูสี่ประตู

สภาพถูกแรงระเบิดอัดเสียหายยับเยิน

สายไฟฟ้ายาวประมาณร้อยเมตร

พร้อมกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ตกอยู่

พบศพของสิบตำรวจโทนัทพงศ์ชาติดำ

และสิบตำรวจตรีสุริยาหนูนิ่มอายุ สามสิบสอง ปี
อยู่ในป่าสวนยางข้างทาง
จากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสามคน
นำส่งโรงพยาบาลศูนยาลา
โดยสิบตำรวจตรีอัตภพลเหลือเทพหนึ่งในผู้บาดเจ็บ

ก่อนเกิดเหตุตำรวจชุดดังกล่าวได้ออก

บรรจุถังแก๊สพิคนิคน้ำหนักไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม

ซุ่มรอจนเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ
จึงได้กดสวิตช์จุดชนวนให้ระเบิดทำงาน
ส่วนคนร้ายอีกชุดใช้ปืนระดมยิงใส่

จากนั้นกลุ่มคนร้ายพากันหลบหนีไป
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นผู้ก่อความไม่สงบ

เพื่อแสดงศักยภาพและตอบโต้

จับแกนนำลูกน้องคนสนิทของอุบัยดีละ

และอุปกรณ์ประกอบระเบิดจำนวนมาก
บนเทือกเขาฮูยงซูงา
ตำบลบาโระ อำเภอยะหาเมื่อวันก่อนค่ะ